ล่าสุดนะครับทางด้านของอินโดนีเซียออกมาเปิดเผย
ผลสรุปของสาเหตุของเครื่องบินตกนะครับ
ตกในทะเลชาวานะครับว่าเกิดจากระบบการควบคุมหางเสือขัดข้อง
และการแก้ปัญหาของนักบินเกิดความผิดพลาดครับ
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน
คณะกรรมการความปลอดภัยด้านการขนส่งแห่งชาติของอินโดนีเซีย
เปิดเผยว่าสาเหตุที่ทำให้เครื่องบินของสายการบินแอร์เอเชียอินโดนีเซีย
ประสบเหตุตกลงในทะเลชาวาเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ
เกิดจากการที่บัตรกรีของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
ขนาดเล็กในระบบควบคุมหางเสือเกิดการแตกออก
ทำให้ระบบส่งสัญญาณแจ้งเตือนความผิดปกติถึงสี่ครั้งด้วยกัน
โดยในครั้งที่ สี่ นักบินได้ดึงอุปกรณ์ตัดวงจรบนระบบควบคุมของเครื่องบิน

การตัดสินใจดังกล่าวถือว่าเป็นความผิด
เป็นการปิดระบบนักบินอัตโนมัติไปในตัวนะครับ
ที่เครื่องบินจะเริ่มสูญเสียการทรงตัว
เป็นเวลานานเกินกว่าที่สามารถกู้สถานการณ์กลับคืนมาได้
จนทำให้เครื่องบินตกลงในกลางทะเลชวานในที่สุดครับ
ขณะเดียวกันจากประวัติการซ่อมบำรุงของเครื่องบินลำนี้
ยังแสดงให้เห็นได้ว่าระบบควบคุมหางเสือของเครื่องบินลำนี้
เคยประสบปัญหาลักษณะเดียวกันมาก่อนถึง ยี่สิบสาม ครั้งในรอบ สิบสอง เดือน
และเกิดบ่อยครั้งในช่วงสามเดือนก่อนเกิดเหตุ
ขณะที่ผลการสอบสวนข้อมูลจากกล่องดำบันทึกข้อมูลการบินพบว่า
สภาพอากาศที่เลวร้ายไม่ได้เป็นปัจจัยส่งผลกระทบต่อเครื่องบิน
ตามที่เคยสันนิษฐานเอาไว้ก่อนหน้านี้
ตกลงในทะเลชวานะครับเพียงไม่นาน
ทะยานออกจากสนามบินในเมืองสุราบายาของอินโดนีเซีย

ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมของปีที่แล้ว
จนเป็นเหตุทำให้ผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสอง คนเสียชีวิตทั้งลำครับ